นักลงทุนที่นิยมไปออมหุ้นระยะยาวห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
เนื่องจากวันนี้คุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุน
กับคุณเสริมศักดิ์วงศิริโชคนะครับผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงจะมาคุยกันครับ
ในประเด็นที่ว่าเรื่องเล่าไม่อยากเล่าของคนออมหุ้นระยะยาว

ก็เมื่อวานนี้ครับพี่ปิ๊กตลาดหุ้นไทยก็ถือว่ายังยังอยู่ในระดับแนวโน้มนะ

รักษาแนวโน้มขาขึ้นอยู่ยังบวกต่อ
บวกต่อครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมาปิดระดับที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง จุด
โอ้โหนี่ก็สร้างจุดสูงสุดไปเรื่อย
โอ้โห นี่ต้องบอกว่าในรอบ ยี่สิบ กว่าปีนะ

เออเพราะว่าบ้านเราเองในปีช่วงประมาณหนึ่งเก้าเก้าสี่เนี่ย
โอ้โหถึงตรงนี้ก็เหลืออีกร้อยกว่าจุดนะ
ประมาณอีกร้อยจุดไม่แน่ใจว่าจะไปถึงจุดนั้นได้หรือเปล่า
โอ้แล้วที่สำคัญคือจะถึงปีนี้เลยหรือเปล่านะ
โอ้จะเร็วขนาดนั้น นะครับเพราะว่าแต่ผมว่าตัวแปรสำคัญที่จะทำให้หุ้นไทยขึ้นไปถึงระดับ พันเจ็ดร้อย หรือทะลุไปกว่านั้นได้เนี่ย
ผมว่าเรื่องของผลประกอบการไตรมาสสาม
โอ้สำคัญนะ เพราะว่าเขาบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะขึ้นจะลงมันขึ้นอยู่กับผลประกอบการสำคัญฮะ

ซึ่งไตรมาสสามนี่หลายคนเริ่มนี่เราก็จะจบไตรมาสสามแล้วนะถูกต้องครับ

นะฮะแต่เขาก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้นักวิเคราะห์เองก็เริ่มประมาณการตัวเลขว่า

ก็ดูเหมือนจะมีการลงทุนเพิ่ม
และที่ สำคัญช่วงปลายปีเป็นช่วงจับจ่ายใช้สอยอยู่แล้วช่วงท่องเที่ยว อ่า เออ
บ้านเรานี่ก็ถือว่าเป็นเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยว
อาจจะทำเห็นตัวเลขที่ฟื้นตัวดีขึ้น
เพราะว่าฐานปีที่แล้วเราอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างต่ำ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าปลายปีจะปรับตัวได้ทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไหมนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นมาช่วงนี้ได้นะครับ
ก็คือเรื่องของเม็ดเงินจากต่างชาติเนี่ยเริ่มลงทุนเข้ามาเรื่อยๆนะ
ไหลเข้ามานะเพราะว่าถ้าดูในเรื่องของดัชนีอย่างเดียว
ตอนนี้รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาเพิ่งมาขยับมาสักเดือนนี้เอง
ก็ประมาณถ้าลงทุนในต้นปีถึงตอนนี้ก็ประมาณสัก ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณครับ
ในขณะที่ต่างประเทศเองเนี่ยโอ้หนูเข้าไปหนุนสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า

ก็ฝรั่งก็อาจจะมองเห็นว่าโอ้บ้านเราเมืองไทยนี่เศรษฐกิจก็พอใช้ได้

หุ้นตั้งแต่ต้นปียังไม่ค่อยมา สัก ถูกต้องครับ
ซะเลย โอ้โหก็ขึ้นทะลุพันหกมาเลยนะ
โอ้แล้วซื้อต่อเนื่องนะครับฝรั่งต่างชาติก็ซื้อต่อเนื่อง
แต่ว่าถ้าเรามองในเรื่องเทอมของผลตอบแทนของต่างชาติที่มาลงทุนบ้านเราเนี่ย
เพราะงั้นบอกบ้านเราเนี่ยตลาดหุ้นเพิ่มขึ้นมาประมาณสักหกเปอร์เซ็นต์
แต่จริงแล้วเนี่ยต่างชาติถ้าลงตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเขาได้ผลตอบแทนสูงกว่านั้นนะ

เพราะว่าหนึ่งค่าเงินบาทเราแข็งด้วยไง
โอ้ตั้งแต่ต้นปีมาตอนนี้เนี่ยโอ้โหบาทเราก็แข็งพอสมควร
คือพูดง่ายคือว่านอกถ้าขนเงินดอลลาร์มาลงทุนในเงินในหุ้นไทยเนี่ย

โอ้โหได้สองเด้งนะต่างชาติ เพราะรวมๆแล้วนี่
ตกประมาณกี่ ก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ ประมาณ สิบสี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สรุปแล้วเนี่ยบ้านเราก็ให้ผลตอบแทนที่ใช้ได้นะ
พอรวมเรื่องค่าเงินด้วยเรื่องตลาดหุ้นด้วย

ก็นกแอร์ตอนนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่า

โอ้ตั้งแต่หลายปีก็ต้องส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าธุรกิจการบินเนี่ยไม่ใช่ธุรกิจที่ง่ายนะฮะ

แล้วสายการบินไม่ใช่มีสายสองสามสายการบินนะฮะ

และยังไม่พอต้องไปเจอความเสี่ยงเรื่องของท่องการท่องเที่ยวถูกไหมฮะเรื่องของผู้ โดยสาร ต่าง อืม ใช่

มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะคือเรื่องของแกนนำผู้บริหาร
นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารแล้วก็จะปรับแผนเพื่อจะฟื้นฟูกิจการให้ดีขึ้น

ก็ต้องมาตามต่อครับว่าเพิ่มทุนเสร็จแล้วจะมีการแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไหม

ตามองฮะ แต่สำหรับนักลงทุนแล้วเขาก็ชอบในเรื่องของหุ้นลักษณะอย่างเงี้ย
คือมีประเด็นแบบเป็นจุดพลิก
แย่แย่ลงมาเนี่ยน่าจะเห็นแสงสว่างปลายอุโมงหรือยัง
แล้วก็แล้วถ้าหุ้นกลุ่มนี้ถ้าเกิดกลับพลิกตัวได้จริงผลตอบแทนสูง
โอ้โหสูงแต่อย่าลืมความผลตอบแทนสูง

จากนกเนี่ยอาจจะไปอยู่ในน้ำอะ
บินไม่ขึ้นแล้วนะ โอ้ บินไม่ขึ้น อ่า

แต่ว่าถ้าดูระยะยาวเนี่ยก็คงไม่มีอะไรสร้างผลแทนได้ดีเท่ากับหุ้นแล้ว
โอ้เขาบอกว่าระยะยาวเนี่ยหุ้นเป็นตราสารที่ให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะอ่า

ก็ถือใบหุ้นมาหาผมสองใบนะ

หุ้นเนี่ยผมซื้อไว้ตั้งแต่ตอนวิกฤตต้มยำกุ้งแล้ว

เออสงสัยจะเป็นบริษัทใหญ่เป็นบริษัทอะไรล่ะ
แล้วมาถือตอนนี้ติดพันเจ็ดนี่กำไรหลายเท่าแล้ว

ก็ปรากฏว่ามันลองมาดูชื่อบริษัทนะฮะ
ตอนแรกเราก็เอะใจให้คุ้นๆนะชื่อบริษัทนี้

ก็ปรากฏว่าเป็นบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ศรีมิตร
แล้วก็เงินทุนหลักทรัพย์ธนสยาม

โอ้โหต้องบอกว่าเป็นสองบริษัทแรกนะครับ
ที่อยู่ในกลุ่มแรกเลยที่ตอนวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเนี่ย

โอ้โหแต่ว่าอุ้มแล้วก็คงหนักเกิน อะ อุ้ม ไม่ไหว

ปล่อยเลย เพราะงั้นเนี่ยใบหุ้นถึงแม้ว่าลงนาน

ไปติดฝาบ้านฮะเอาเตือนใจตัวเอง

เพราะฉะนั้นเรื่องการออมเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่า

ออมระยะยาวก็ดี แต่ถ้าออมผิดตัวถ้าออมเป็นร้อยปีนะฮะ ก็ ไม่ได้อะไร นะ ดี ก็ ก็ ไม่ขึ้น นะ
โอ้โหนี่ยี่สิบกว่าปี ก็ยังศูนย์เหมือน เดิม เพราะงั้นเนี่ยก็ต้องเลือก นะ เออ ยัง ศูนย์เหมือนเดิม นะครับต้อง เลือกฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามี ข้อควรระวังกับการลงทุน นะครับว่า โอเคถ้าคุณจะออมในหุ้น อืมครับ
นะฮะหนึ่งคือคุณต้องมีเวลาในการติดตามผลด้วย
ติดตามด้วยนะเพราะว่าผลประกอบการแต่ละช่วงแต่ละสัปดาห์แต่ละไตรมาสเนี้ยนะ
มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับอย่างน้อยปีหนึ่งสักสี่ครั้งเวลางบออก นะฮะ อ่า
เพราะว่าหุ้นเวลาตั้งแต่วันที่เราออมไปเนี่ยผ่านไปมันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้
ใช่ต้องติดตามความเคลื่อนไหวติดตามผลประ กอบการ อ่า
นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาแบบนั้นเนี่ย นะฮะเราบอกโอ้โหงั้นฝากเงินอย่างนี้ก็ไม่ได้นะฮะทำไง
เพราะว่า การลงทุนเนี่ยมันมีอีกทางเลือกหนึ่งคือผ่านกองทุนรวม
ต้องกระจายความเสี่ยงผ่านกองทุนรวม
และถ้าเลือกหุ้นไม่เก่งไม่มีเวลาติดตามผลให้คนที่เขาเลือกเก่งที่คนที่เขามีเวลาติดตามผลมาคอยทำงานแทน
ดูแล ผ่านกองทุนบัวหลวงเนี่ยนะสบาย ถูกต้อง
กองทุนก็จะมีทีมงานคอยมาติดตามข่าวสารคอยเลือกลงทุนให้นะครับ
แต่ว่าแน่นอนว่าอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าการลงทุนทางตรงในหุ้นนิดนึง
แต่ว่าก็ไม่ถึงกับขั้นโอ้โหล้มหายตายจากกลายเป็นศูนย์นะ
นี่ถือสองตัวเป็นไฟแนนซ์ทั้งคู่เลย

แสดงว่าไม่ได้มีการกระจายความเสียหาย
ถ้าผ่านกองทุนรวมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนอิงดัชนีอย่างบีเซ็ตร้อยอ่า
เขาก็มีหุ้นตั้ง ยี่สิบสามสิบ ตัวจากหลากหลายอุตสาหกรรม ใช่ครับ

นะครับนี่ก็เป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็เป็นแนวทางที่นักทุนลองเอาไปปรับใช้นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวหวังว่าก็น่าผลตอบแทนน่าจะดีขึ้นนะฮะ
ช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม